กลับมาในช่วงพ่อบ้านลันลากันต่อค่ะ

ไหนบอกว่าจะไปทำไมยังอยู่

เจ๊ก็ต้องสั่งงานให้ผู้ชายพาไปเที่ยว

รออยู่ทางนี้ดีกว่า โอ๊ยตายแล้วกลับคำอย่างนี้แต่เมื่อกี้อธิบายไว้ไม่เข้าใจ

จนเกิดรีสอร์ทขึ้นมาค่ะ

แล้วก็แบบจัดคอนเซ็ปต์เป็นแบบคาราวานท่องเที่ยวสุดชิล ใช่ใช่ โอเก๋อะเนอะเป็นแบบว่าเออเฮ้ยเราขับกันมา ใช่ใช่ ตอนเด็กๆไงอยากดูหนังอะเรารู้สึกว่าแบบหนังฝรั่งเขาอยู่กันในรถอยากอยู่บ้าง แต่จริง
เราก็ขึ้นรถบ้านอยู่กัน แล้วในนั้นมีห้องนงห้องน้ำอะไรติดองติดแอร์เลิศฉ่ำ ถ้างั้นไปเลยมะ ไปเลยนะ ไม่ได้ไม่ได้ให้ผู้ชายพา
ไปในช่วงนี้เลยดีกว่า ช่วงพ่อบ้านล้านลา
สวัสดีครับผมมาแล้วจ้าพ่อบ้านลันลาแจ็คเชิญยิ้มรายงานตัวครับท่านผู้ชมครับ
เอาละฮะอาจจะแปลกใจครับว่าทำไมวันนี้เนี่ยผมมานั่งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้
มีภูเขามีวิวที่สวยงามลมเย็นขนาดนี้ตอนนี้ฮะผมก็อยู่ที่นี่เลยครับ
ความพิเศษของที่นี่ครับเป็นการพักผ่อนรูปแบบใหม่ฮะ
นั่นเองครับที่แรกแล้วก็ที่เดียวนะฮะในเขาใหญ่แห่ง
นี้ครับส่วนในรูปแบบของการพักผ่อนนั้นนะฮะจะมีรถแบบไหนบ้าง
ขนาดไหนบ้างด้านในจะมีความหรูหราความชิลขนาดไหนอย่า
แจ็คเชิญยิ้มเข้าไปชมกันเลยดีกว่าครับแต่ตอนนี้ขออนุญาต มันมาแล้วอะ
ขอเช็คอินหน่อยครับผมสวยเหลือเกิน แป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่ง

แชะนี่ เรียบร้อยครับ พูดเองเลยตามเข้ามาดูครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็ยืนอยู่หน้ารถบ้านเนี่ยนะครับผม
วันนี้ฮะจะพามาชมทั้งหมดสองแบบด้วยกันครับ
ขนาด ยี่สิบ ฟุต แล้วก็ขนาด ยี่สิบสี่ ฟุตนั่นเองฮะและที่อยู่ด้านหลังแจ็คตอนนี้ครับ
นั่นก็คือรถบ้านแบบขนาด ยี่สิบ ฟุตด้วยกันครับผม โอ้โห
ด้านนอกยังสวยงามขนาดนี้ครับด้านในเนี่ยจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันแค่ไหนนี่นะฮะ
อย่ามัวรอช้าครับผมไม่ไหวแล้วครับอยากเข้าไปชมครับ

โอ้โห นี่กว้างไม่ใช่เล่นเลยนะเนี่ยจะบอกให้ฮะ
ขอเปิดดูตรงนี้หน่อยก็แล้วกันนะครับผมโอ้โหท่านผู้ชมครับ
รถบ้านขนาดยี่สิบฟุตครับห้องน้ำกว้างมากครับ
ไม่ว่าจะเป็นฝาชะโครกนะครับผมแล้วก็นี่ครับนะฮะ
อ่างอาบน้ำนะฮะอ่างล้างหน้าก็กว้างนะครับ
ไม่อึดอัดเลยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งครับ
ดูด้านซ้ายด้านขวาของผมครับก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นเตาแก๊ส
ตู้เย็นนะฮะเครื่องปรับอากาศท่านผู้ชมครับ
อย่างที่บอกครับว่าแม่เป็นมินิบาเล็กเลยก็ว่าได้ครับผมนะฮะ
ตกแต่งด้วยลายไม้เนี่ยนะฮะให้บรรยากาศอบอุ่นเหมือนเราเนี่ย
อยู่กับบ้านเลยท่านผู้ชมครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะฮะ
แจ็คก็ยืนอยู่หน้ารถบ้านขนาด ยี่สิบสี่ ฟุตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ก็ขนาดก็จะใหญ่กว่า ยี่สิบ ฟุตเล็กน้อยครับผม แต่แค่ด้านนอกครับ
เรายังไม่เห็นถึงด้านในครับว่าจะมีความหรูหราการตกแต่งเนี่ยจะแตกต่างจากขนาด ยี่สิบ ฟุตแค่ไหน
อย่าเสียเวลาครับ เข้าไปชม ยี่สิบสี่ ฟุตกันเลยดีกว่าครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดาจริง ๆ ครับ ตอนนี้แจ็คนั่งอยู่ในรถบ้านขนาด ยี่สิบสี่ ฟุตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ด้านในก็ตกแต่งไม่แตกต่างจากขนาด ยี่สิบ ฟุตครับผมแต่ว่าที่พิเศษครับ

โซฟาตัวนี้ท่านผู้ชมครับนะฮะเอาไว้นั่งชิลๆครับ มองวิวนู่นเลยภูเขาครับผมโอ้โห
เหมาะสำหรับครอบครัวนะฮะที่อยากจะมาพักผ่อนในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ครับ
การเดินทางครับไม่ยากครับมุ่งหน้ามาจากทางอำเภอปากช่องนั่นเองนะฮะ
ตรงเข้ามานะครับผมผ่านปาริโอครับพอถึงหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นี่นะครับผม
ก็เลี้ยวซ้ายครับผมมาทางอำเภอวังน้ำเขียวครับ อีก ห้าร้อย เมตรเท่านั้นครับ

จะไปไหนไปไหนไปไหนไปไหน ได้สิได้ ไปไหน
เย็นค่ะมากเพราะว่าความฟินมันยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชม

ถ้าไปต้องพักที่นี่ทานที่นี่อะไรอย่างนี้

อาหารอร่อยมากเด็ดมาก

ดูด้วย